คุณผู้ชมคะตำรวจเวลาที่เขาจับผู้ร้ายเนี่ยต้องวิ่งเร็วมากนะ ครับ ครับ
ใช่ฮะวิ่งสี่คูณร้อยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูลีลาหน่อยดีกว่า
ตำรวจแข่งกีฬาวิ่งสี่คูณร้อยเป็นยังไงค่ะ
นี่ เพื่อให้ฟิต ให้เฟิร์มและการวิ่งก็ ต้องไม่เหมือนวิ่งทั่วไปที่ใส่ชุดกีฬา โอ้โ ห เออ
ไม่ต้องเป็นชุดเครื่องแบบแบบนี้แล้วดูในมือคุณสืบสกุล
ไม้กระบอง มีกระบองพร้อมเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เขาก็แข่งเป็นกีฬาภายในนั่นแหละแหมดูแบบนี้แล้ว
จะบ่อนไก่จะวงไพ่ก็ต้องหนาวกันแหละ
เออนี่แหละต้องฝึกให้ชินนะชุดตำรวจอาจจะฟิตอาจจะรัดหน่อยนะ
ฟิตหน่อยแต่ก็ต้องอย่างนี้เนี่ยแหละค่ะ เร็วนะฮะอ้าวเดี๋ยว